พาไปดูบรรยากาศที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิช่วงค่ำที่ผ่านมาหน่อย
สนามบินแทบแตก วันนี้น้องอิงฟ้า ค่ะ
กลับประเทศไทย อ่าหลังจากไปประกวด ใช่ค่ะ
นี่ แฟนเนี่ยฮะแฟนคลับนี่ไปรอตั้งแต่บ่ายนะครับ
เครื่องจะมาลงในเย็นๆนะฮะ โอ้โหดูสิคนเยอะจริงๆนะครับ
จากนั้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นี่มาแล้ว
บอสนวัตนำมาเลยนะฮะพี่นวัดนะครับนี่น้องอิงฟ้า
อ่านี่ข้างนี่ชุดสีเหลืองนี่นี่คือ
อ่าส่วนนี้น้องอิงฟ้าโอ้โหสวยจริงๆนี่เห็นไหม
รวมแล้วเก้าคนนะครับ โอ้โหดูสิเห็นไหม
อ่านี่ฮะ คุณนวัดอิสระไกรศีลนะครับ
มารอกันอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

นนะฮะคิดถึงคนที่ support แฟนคลับคิดถึงเกินร้อยเลยนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ตลอดการประกวดที่อินโดนีเซีย เธอบอกเธอก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว นะฮะ ได้รองอันดับหนึ่งกลับมาให้คนไทยนะครับตอนนี้อาหารจานแรกที่อยากจะกินมากที่สุด น้องอิงฟ้าบอก อค่ะ ยากจะทานส้มต
ถึงขนาดนั้นนะ พี่อุ๋ยต้องซื้อไปฝากน้องเขา แต่แบบ พริกแบบแซ่บมาก ค่ะ น้องอิงฟ้า
บอกว่าตอนนี้คือกระแสดราม่าทั้งหลายนะจะเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือว่าคนที่บอกพลาดตำแหน่งเพราะเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษในเวทีประกวดเนี่ย
สำหรับน้องอิงฟ้าเธอบอกว่าเธอถือว่าชนะใจตัวเองได้
ผ่านมาได้หมดแล้วนะโดยเฉพาะเรื่องการกล้าพูดภาษาอังกฤษ
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่คนเก่ง แล้วก็กล้าออกมาโพสต์ด้วยภาษาอังกฤษ
เพราะส่วนหนึ่งอยากให้กำลังใจเด็กคนรุ่นใหม่นี่เห็นไหมฮะที่โพสต์ล่าสุด
น้องอิงฟ้าบอกว่าเราต้องฝึกฝนนะเราต้องมั่นใจในการใช้ภาษานะฮะ
อะไรเราก็สามารถทำได้ถ้าเรามั่นใจนะครับแม้แต่เรื่องของภาษาอังกฤษ
ลองฟังที่น้องอิงฟ้าให้สัมภาษณ์ล่าสุดหน่อยนะฮะ หนูว่า หนูชนะใจตัวเองแล้วที่เรากล้าที่จะพูด เราเป็นตัวอย่างเป็น role model ของเด็กรุ่นใหม่ที่เขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าเขาถ้าเขามั่นใจเขาก็สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ฝากทุกคนติดตามผลงานนะคะพี่ฟ้าแล้วก็ Top สิบ Miss Grand International เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตหมอลำในช่วงเดือนธันวาคม

แฟนมารอกันเยอะเลย

แฟนคลับเยอะจริงจริงนะฮะ อ่า
ก็เดี๋ยวคงมีอีกหลายกิจกรรมในประเทศไทย

วันไหนผ่านมาวิภาวดีซอยหนึ่งก็พี่นวัดบอกล่วงหน้าหน่อยนะ